ในงานทำบุญกลางบ้านอาหารที่จัดเตรียมสำหรับการเลี้ยงพระจะเป็นอาหารพื้นถิ่น
เช่นข้าวเหนียวหุงแล้วโรยด้วยน้ำตาลและมะพร้าวขูดจัดเป็นรายการอาหารที่ต้องมีในการทำบุญกลางบ้าน
แกงก็เช่นแกงหยวกเป็นลักษณะของแกงป่าไม่มีกะทิใส่ปลาเล็กปลาน้อยที่หาได้ในแต่ละฤดูกาล
หรือไม่ก็จะเตรียมเป็นแกงขี้เหล็กซึ่งใช้วัตถุดิบที่เป็นพืชพื้นถิ่นหาได้ง่ายในทุกฤดูกาล
นอกจากนี้รายการอาหารที่ขาดไม่ได้ก็มักจะจัดเตรียมปลาจ่อมกุ้งจ่อมจัดคู่กับผักสด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน